ที่ข่าวหนุ่มมาร์คจุธาวุฒิกันบ้างดีกว่านะฮะ
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่หันมาจับงานยูทูปเบอร์แล้ว
ถือว่าเป็นคนปังคนรุ่ง

ตอนนี้ทำเหมือนเล่นไปนะ

คือทำจนมันติดลมแล้วก็ต้องบอกเลยว่า
โอ้โหเตรียมจะเปิดออฟฟิศเป็นเรื่องเป็นราวแล้วด้วย
ว่าลูกค้าติดเยอะคนดูแยะนะคะ
แล้วพอเปิดออฟฟิศแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้

แต่ของแบบนี้มันไม่มีไม่ได้ค่ะ
เจ้าตัวก็เลยขอเชิญอาจารย์ชื่อดังบุกไปที่ตึกเลย

ว่าตรงนี้ปรับเสริมเติมแต่งตรงไหน

งานนี้ค่ะมาร์ทก็เลยถือโอกาสทำคอนเทนต์ของช่องไปด้วย
คราวนี้แฟนก็เข้ามาชมกันเยอะเลย
บอกว่าดูไปเพลินได้ความรู้เรื่องห่วงจุ้ยแบบเต็มจ้า

คือจริงแบบถ้าเราแบบไปจริงจังเกิน
คนดูฐานที่เป็นช่องของเรา
มันก็อาจจะแบบ ไม่ได้ดูอะแบบเออแบบรู้สึกว่าจริงจังไป
อันนี้เรานำเสนอผ่านความสนุกมันก็ซึมซับเข้าไป

ก็มีความเชื่อนะแต่ว่า มันก็ต้องประกอบหลายอย่างด้วย

ประกอบกับสิ่งที่เรามีแบบเดิมไม่ได้เอาไปแก้มันเยอะอะไรอย่างนี้
เท่าที่อาจารย์เป็นหนึ่งมาแนะนำก็ทำตาม
ใช่แล้วก็แบบรู้สึกว่าอันนี้มันปรับได้
มันก็ดูแบบเราเป็นอยู่กันดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย อะปัง สุดๆเลยนะทำ YouTube คอนเทนต์เรื่องไหนก็น่าติดตามไปซะหมดเลยอันนี้ พาอาจารย์เป็นหนึ่งไปดูด้วย นะ เออไม่ธรรมดา นะดูฮวงจุ้ยไปเลย เออค่ะ อืมค่ะอืม ใช่ คือมันเออ นะคะ ต้อง ให้อาจารย์เขียนว่ารวยอย่างนี้ขึ้นมาเออเออเ หมือนเป็นเทรนด์ใหม่นะคะสมัยนี้คือเขาก็จะไปหาซื้อตึกเก่าแล้วเอามา renovate ใหม่นะคะก็จะเป็นแบบว่าร้านลับเออบ้างหรือว่าเปิดเป็นออฟฟิศให ค่ะ
ใหม่แล้วเขาก็แบบว่าเขาอะไรรีโนเวทให้มันเกิดผลประโยชน์
ด้วยความที่โครงสร้างของอาคารเก่ามันแข็งแรง
คนก็เลยชอบนิยมเอาอาคารเก่ามาทำใหม่ก็แล้วกัน

คุณผู้ชม เอาคุณผู้ชมค่ะแล้วยังไงอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้นมมาร์ทด้วยละกันอืม